ก็มองว่าทีมวอเล็กบอลของทีมชาติไทยขาดวินัยเป็นเหตุให้ญี่ปุ่นได้คะแนนเพิ่มค่ะ
ส่วนความหวังที่จะไปโคต้าโอลิมปิกเกมในปี สองพันสิบหก นั้น
นั่นก็คือวอเล็กบอลสาวไทยต้องชนะสามแมทรวดเท่านั้น
ก็นำเสนอข่าวผลการแข่งขัน
วอลเลย์บอลรอบ คัดเลือกโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพเมื่อวานนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ไทยแพ้ญี่ปุ่นสองต่อสามเซตต่อสามเซต
โดยระบุว่าเป็นการคัมแบ็คที่ยอดเยี่ยมของญี่ปุ่น
จากที่เป็นฝ่ายตามแล้วก็พลิกกลับชนะมาได้
จากนี้นะคะ เอฟ ไอ วี บี ก็ยังมองด้วยว่าสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยขาดวินัย จนถูกลงโทษให้ใบแดงทำให้ผู้ตัดสินเพิ่มคะแนนให้กับญี่ปุ่นถึง สอง ครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกขณะที่ไทยนำอยู่ สิบสองต่อเจ็ด และอีกครั้งขณะที่ไทยตามอยู่ สิบสองต่อสิบสาม
เป็นเหตุให้ญี่ปุ่นได้เซตพอยต์แล้วก็เอาชนะในเซตตัดสินนั่นก็คือเซตสุดท้าย
เซตที่ห้านะคะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงจนอาจจะทำให้โอกาสไปเล่นโอลิมปิกเกมของไทยลดน้อยลงตามไปด้วยค่ะ
ขณะที่นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ก็ออกมาให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แล้วก็สตาฟโค้ช โดยชื่นชมทุกคนที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นนักสู้
ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ ซึ่งเขาและคนไทยทั้งประเทศล้วนภูมิใจในทีมชุดนี้
แม้จะแพ้ญี่ปุ่นในเกมหรือไม่ได้ไปโอลิมปิกเกมรอบสุดท้าย
แต่การชนะใจคนไทยทั้งประเทศได้เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าชัยชนะที่ได้มาด้วยเลขกล
ด้านนายพิสิทธิ์นัทธีผู้จัดการทีมวอเล็กบอลสาวไทยเนี่ยนะคะบอกว่า
ร่วมหารือแล้วก็รับฟังความคิดเห็นปัญหาของการใช้แท็บเล็ต
เพื่อแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกสามเกมที่เหลือด้วยค่ะ
มาดูตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก กันหน่อยนะคะ
อิตาลีชนะสี่มีคะแนนสิบสองคะแนนค่ะ
เกาหลีใต้ชนะสามแพ้หนึ่งมีสิบคะแนน
เนเทอร์แลนด์นะคะชนะสามแพ้หนึ่งมีเก้าคะแนน
ญี่ปุ่นชนะสามแพ้หนึ่งมีแปดคะแนน
เปรูชนะสองแพ้สองมีหกคะแนนค่ะ
ไทยชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เพราะฉะนั้นก็ทำให้ไทยมี สี่ คะแนนนะคะ
โปรแกรมผลการแข่งขันที่จะทำให้ไทยมีโอกาสได้โควต้าโอลิมปิก
ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ไทยจะต้องชนะคาซัคสถาน

เกาหลีใต้ชนะเปรู โดมินิกันแพ้ญี่ปุ่น
เพราะฉะนั้นสรุปคะแนนหลังผ่านไป ห้า เกม
ตาลีก็จะมี สิบห้า คะแนน เกาหลีใต้ สิบสอง คะแนน
ญี่ปุ่น สิบเอ็ด คะแนน เนเทอร์แลนด์ เก้า คะแนน
แล้วก็จะทำให้ทีมไทยมีเจ็ดคะแนนค่ะ
ส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ผลการแข่งขันต้องเป็นแบบนี้นะคะ

เนเทอร์แลนด์ชนะเปรู อิตาลีชนะญี่ปุ่น

ก็จะทำให้อิตาลีมีคะแนน สิบแปด คะแนน

เนเทอร์แลนด์ สิบสอง คะแนน ญี่ปุ่น สิบเอ็ด คะแนน
แล้วก็ไทยมีสิบคะแนนค่ะ
ส่วนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ผลการแข่งขันต้อง
ไทยนั้นต้องชนะเปรูนะคะเนเทอร์แลนด์ชนะญี่ปุ่น
อิตาลีชนะคาซักสถาน
เกาหลีใต้ชนะโดมินิกัน
สรุปคะแนนหลังจบโปรแกรม เจ็ด นัด
ก็จะทำให้อิตาลีมีคะแนน ยี่สิบเอ็ด คะแนน

เนเทอร์แลนด์ สิบห้า คะแนน
ประเทศไทยก็จะมี สิบสาม คะแนน
ส่วนญี่ปุ่นก็จะมี สิบเอ็ด คะแนน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอในขณะนี้นะคะ
ผลการแข่งขันที่ทีมวอเล็กบอลสาวไทยต้องชนะคือ

แล้วก็ลุ้นให้ญี่ปุ่นแพ้อิตาลีและเนเทอร์แลนด์
ลุ้นให้ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ติด สาม อันดับแรก
ไทยก็จะได้โคต้าในฐานะทีมจากทวีปเอเชีย
ที่มีผลงานดีที่สุดนั่นเองค่ะ

ใช่ต้องบอกว่ายังมีความหวังนะคะก็ต้อง